กลับมาช่วงนี้ก็มากับแฮสแท็กแฮสแท็กดราม่าเลยนะคะ
สำหรับทนได้ทุกอย่างเพื่อลูก

หลายคนตกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
มีใครไปว่าอะไรให้รู้สึกไม่ดีหรือเปล่า

บอกว่ายอมคนบางคนได้ก็เพื่อลูกนะฮะ
ตั๊กบงกฎเนี่ยโพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ให้ใครมาเข้าแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งนั้นอีกด้วย

ก็เลยขอถามหน่อยแล้วกันว่าประเด็นนี้
เกิดอะไรขึ้นให้พี่ตั๊กเคลียร์ใจกันหน่อยค่ะ ใช่เหรอ ครอบครัวเขาแตกร้าวเหรอ ไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าจริงๆก็คือแบบว่า เอ่อมันเป็นแฮชแท็กเฉยๆอะค่ะก็ให้
มันดูมีสีสันเท่านั้นเองคือที่ปิดคอมเมนต์เพราะว่าไม่อยากบางทีบางทีเราไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวคนที่มาคอมเมนต์เขาจะหาว่าเราไม่แคร์เขา
อะไรอย่างเงี้ยบางทีการปิดคอมเมนต์ไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบปิดความคิดเห็นคนอื่น
แต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาตอบ
เราก็กลัวว่าเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหญิงเหรอ
ถ้าน้อยใจก็คงไม่ออกโซเชียลให้เห็นแล้วค่ะ
คงน้อยใจอยู่ในห้องธรรมดา
เขาก็คงไม่อยากให้ใครมานั่งรู้เรื่องส่วนตัวเรา
สรุปว่าไม่มีอะไรนะคะโพสต์ไปงั้นแหละ
ส่วนที่สาวตั๊กนะคะได้รับเชิญจากมหาลัยโตเกียวค่ะ
ให้ไปพูดในหัวข้อการทำภาพยนตร์ของประเทศไทย
ตั๊กเองก็บอกว่าดีใจมากเลยที่ต่างชาติให้ความสนใจในเรื่องนี้นะคะ
พูดถึงเรื่องของภาพยนตร์ที่ในในในมุมของประเทศของประเทศไทยอะค่ะ ก็ดีใจค่ะที่เขาให้ความสำคัญเรา ตักไปเกียวโตนะคะไม่ใช่โตเกียวขออภัย ใช่นะคะเป็นกำลังใจด้วยละกันนะคะ